คุณผู้ชมครับรถบัสรับส่งนักเรียน
ทยอยส่งมาทยอยส่งมาเรื่อยแล้วพอมาถึงจุดนี้ปรากฏว่า
จอดชิดไหลทางชิดค่อนข้างมากดินมันคงนิ่มอะครับ

โอ้แล้วกูนั่งตรงนี้
มีใครเป็นไรไหม
มีใครเป็นไรไหม คนนี้เลือดออก เฮ้ยเลือดออกเดี๋ยวแป๊บนึง
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
มีใครเป็นอะไรไหมอะเดี๋ยว
รถรับส่งนักเรียนคันเบอร์เลอร์เลยคุณวรพร
หินโอ้โหรถ ตัวเล็กตัวน้อยร้องไห้
ตกใจ ตกใจครับพี่คนโตหน่อย

พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าลงคูน้ำข้างทาง

หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามสายตะพานหินเขาทราย
หลักกิโลเมตรที่เจ็ดตะบนวังหลุมอำเภอตะพานหิน

ครับเด็กต้องปีนออกจากตัวรถกันอย่างโกละหน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะฮะก็รีบเข้าไปช่วยเด็กครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

รถบัสคันนี้เนี่ยก็จอดส่งนักเรียนมาตลอดทางนะครับ
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุน่าจะจอดชิดไหลทางมากเกินไปหน่อย
และไอ้พื้นดินตรงนั้นมันอ่อนมันเลยยุบตัว
เป็นเหตุให้รถพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนั้นครับ
เพราะยังดีนะเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรง

มีนักเรียนบาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
แล้วในจำนวนนี้สองคนเพราะว่ามีเจ็บระบมที่ขากับที่ลำตัวครับ
ซึ่งกู้ภัยในพื้นที่ก็ส่งตัวน้องนะครับไปรักษา
แล้วก็ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหินเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ ริมทางดินอ่อน โอ้

เด็กก็ ดีที่ปลอดภัยนะคะแต่ก็คงจะเสียขวัญไปเยอะทีเดียวนะคะ